เหตุการณ์ต่อไปนี้สงสารพี่โชเฟอร์แท็กซี่เหลือเกิน

สองสงสัยเมาแล้วโหย

กินบนรถแต่ช้อนไม่มีเอามือเปิบ

มันหกเละเทะไปหมดเลยครับคุณผู้ชมครับ
ค่าโดยสารก็จะไม่จ่ายเขาอีก

เราจะไปไซต์ ตรงไปตรงไป
ไม่ใช่แล้วพี่ทำไมกินข้าวหกอย่างนี้อะ
ข้าวหกเต็มรถผมเลยพี่

พี่ดูดิพี่กินข้าวหกหมดเลยพี่เห็นไหมล่ะ

แล้วพี่ก็กินข้าวหกเต็มรถผมเลย
สกปรกมาก โอ้พี่ยัง

เท่าไหร่ อยู่ริมถนน พี่ก็
ผมก็วิ่งริมถนนพี่ก็บอกไม่ใช่
อะไรนะ อย่าดูดให้ อะไรดูดอะไรพี่

โอ้โหพีคพีคในพีคนะครับ
เจ้าตัวบอกโอ้โหสกปรกจังเลยก็ที่ตัวเองกิน
แล้วบอกบ้านอยู่ไหนอยู่วุฒากาศ
อยู่ตรงไหนพี่อยู่ริมถนนสงสัยทั้งคืนไม่ได้ส่ง

ทีมข่าวไปพูดคุยกับนายชาติชายเทพมณีอายุสามสิบสองปี
พี่คนขับรถแท็กซี่นะเล่าบอกว่าพี่เขารับลูกค้าคนนี้มาจากแถวศรีลมจะไปส่งที่วุฒากาศแต่ไม่บอกซอยนะบอกอยู่ริมถนน
พอไปถึงเส้นวุฒากาศหันมาถามลูกค้าว่าอยู่ซอยไหนพี่
ก็พบว่าลูกค้ากำลังเปิดเข้ากล่องเลย
พี่ตั้งสตินะ บ้านพี่ อยู่ ตรงใช่แล้ว พี่จะไปไหนแล้วเอามือเปิบ โอ้โห กลิ่นคลุ้งรถไม่พอ
เศษอาหารหกเลอะเทอะเต็มไปหมดครับคุณผู้ชม
สุดท้ายก็ไปส่งที่เส้นกรปภึกนะ
ซึ่งกว่าจะไปส่งผู้โดยสารคนนี้เนี่ยนะครับ
ถึงที่หมายวนอยู่สามที่นะ
แล้วก็เรียกค่าทำความสะอาดรถไปสองร้อย

โชเฟอร์บอกก็ไม่แพงหรอกพี่เลอะเทอะขนาดนี้

สุดท้ายยอมโอนจ่ายให้สี่ร้อยบาทรวมค่ารถด้วยนะ
คือค่ารถเนี่ยร้อยเก้าสิบถ้าทำสะอาดในสองร้อยนะครับ
ส่วนรถเนี่ยเขาต้องไปล้างที่คาแคร์เลยนะ
ซึ่งตอนแรกเนี่ยร้านจะไม่ยอมล้างเพราะมันสกปรก

ร้อยนะเขาบอกว่ามันเยอะมันแพงเกิน

เต็มพุงเต็มพื้นเบาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็
กินคือกินใช้มือไม่ได้ใช้ช้อนอะ

เขาจะไม่โอนผมบอกว่านั้นพาไปสอนอนะ
เขาก็เลยบอกว่าคิดเท่าไหร่บอกสองร้อยพี่

เพราะว่าปกติพี่แท็กซี่ก็จะล้างแบบตามปั๊มก๊าซ
หรืออะไรพวกนี้แบบล้างราคาไม่แพงดูดฝุ่นอะไรอย่างนี้
เพราะว่าแหมรายได้เขาก็ไม่ใช่เยอะใช่ไหม

ครับ คงโหยแหละเมา น่าจะหิวจริงๆ